นี่ก็เป็นภาพที่ทั้งคู่นะคู่รักวัยรุ่น
คู่นี้หลายคนเนี่ยโอ้โหบอกว่าเห็นแล้ว
ขอหาน้ำแข็งผ้ายงผ้าเย็นมาประคบตานิดนึงได้ไหมเพราะว่า
ตาร้อนซะเหลือเกินนะคะ นี่แหละมากกี้ราศีกับป๊อกพัสรกรค่ะควงกันไปเที่ยวพร้อมกับถ่ายรายการป๊อกกี้ on the Run ค่ะที่ทะเลมอลดีฟนั่นเองแต่ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่างานนี้เนี่ยไม่ได้ไปกันสองคนนะคะ ค่ะ
มีคุณพ่อกับคุณแม่ของสาวมากกี้ร่วมทริปไปด้วยนั่นเองค่ะ
แฟนคลับที่รอคอยจะได้เห็นความหวานทั้งคู่ก็รู้
บอกว่าแหมมันยังไม่ถึงใจมันยังไม่ถึงอกถึงใจนะคะ

แต่ก็ออกแนวน่ารักมุ้งมิ้งกุ๊กกิ๊กกันซะมากกว่า
แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะค่ะบรรดาเพื่อนซีของคู่รักคุณป๊อกคุณกี้นะคะ
ก็ไม่ไหวจะเข้ามาส่งเสียงกิ้วก้าวแซวในความหวานของทั้งคู่ด้วย
โดยเฉพาะนางเอกสาวคิมเบอร์รี่ค่ะ

ก็อย่าไปเปรียบเทียบกันแต่ละคนแต่ละสไตล์นะคะ

ว่ามีภาพสวยๆมาฝากแฟนๆอย่างแน่นอนนะคะ